คราวนี้จะพาไปดูที่บังรจันทร์สุพรรณบุรีหน่อยค่ะ
เขามีพิธีนะเป็นการสะดอกเคราะห์แล้วก็ต่อชะตา
คือเขาเชื่อว่าช่วงแบบปีใหม่แบบนี้ค่ะ
จะทำพิธีนี้ให้พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นภัยนั่นเอง

พิธีนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นที่วัดห้วยเจริญศุขที่ตำบลพักทันที่บางระจันค่ะ

มาร่วมพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตาเสริมวาสนาบารมี
ประจำวัด ประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันในวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีพระเกจิเก้ารูปมาทำพิธีสวดมนต์ปลุกเสกน้ำพระพุทธมนต์
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเมื่อกี้ที่เป็นหุ่นฟาง

ใช่ค่ะเป็นหุ่นพยนต์แล้วก็เป็นของสำคัญในพิธีนี้
ที่จะต้องมาใช้ในการทำพิธีนั่นแหละค่ะ
กรรมการของวัดเนี่ยนะเขาก็มีการนำเทียนสีประจำวันเกิด
มาตั้งให้ชาวบ้านได้มาทำบุญกันแล้วก็มาจุดเทียน
ทำพิธีสะดอกเคราะห์ต่อชะตานี่เห็นไหม
พฤหัสสีเขียววันจันทร์สีเหลืองแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีสายสินโยงพันอยู่ที่หัวของคนที่เข้ามาร่วมพิธี
แล้วพอมีการสวดพิธีเสร็จ
ผู้ที่ร่วมงานทุกคนก็จะนำสายสินที่พันอยู่ที่หัว
ไปผูกมัดกับหุ่นพยนต์หรือว่าหุ่นฟางแบบนี้ตั้งอยู่ข้างนอก

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจะเผาค่ะ
เผาตามความเชื่อว่าถ้าเกิดว่าสะดอกเคราะห์เผาไปแล้วเนี่ย

หุ่นฟางเหมือนเป็นคนรับเคราะห์แทนแบบนี้

แล้วหลังจากนั้นพอสิ่งไม่ดีออกไป
เราก็จะรับสิ่งใหม่สิ่งดีในปีใหม่ไทย
เข้ามาแบบนี้นะคะ ครับ